คือยกสองยกสามไปเร่งมากเกิน

วันนี้คุณได้ทำหน้าที่ของคุณอย่างเต็มที่แล้วนะครับ

ไม่รู้ว่าใครจะถอยให้ใครเป็นมวยทรงเดินทั้งคู่ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะครบห้ายกหรือเปล่า
วิทยามา ฝ่ายแดงมฤตยูดำเมืองสุรินทร์ บุกโจมตีบี้ติดมุม
คือเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย บทขยี้กับฝ่ายน้ำเงิน เข่าขีปนาวุธเมืองโคราช กอดติดแลกเสียบตีกระทุงเขาคือจรวดศึกกอกัมปนาท

ฝ่ายแดงเพชรเกียงไกรต่อศิลาชัย
ชื่อทารินอินทอง

ชื่อเกียงไก่ธนันไทยสงฆ์

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

หม่ำเอกบางไทรยกที่สาม
ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

เชิงเซานะครับ ช่วงนี้กองอำนาจอีกขาขึ้นเนี่ย
วินทุกไฟนะต่อช่วงนี้ นักชกที่ออกมาจากค่ายกองกัมปนาท
ตอน นี้ชนะมาเจ็ดคนติดต่อกันละเจ็ดเจ็ดไฟต์สิเออเจ็ดไฟต์ติดต่อกันละ ครับครับ
ดวงค่ายแรงมากนะครับกกรรมนาศชั่วโมงนี้ครับ
เอาเอาอะไรมาจุดก็ไม่อยู่ครับ
ครับโอ้โหฝ่ายแดงนี่ครับอดีตนักมวยเก่าทองใบเจริญเมืองครับ
ขึ้นให้เกียรติถอดถอดมงคลให้เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยครับ
นักชกเสื้อพระราชทานครับสามสี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีไม่เคยออกไปไหนครับ
วันนี้กลับเข้าสู่วงการมวยครั้งแรกนะครับแล้วก็มาที่นี่เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่มีพี่กัมปนาทชูสุวรรณนะครับ
ประธานมวยไทยเมืองแปดริ้วครับแล้วก็เป็นอดีตนักมวยด้วยนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับจรวดศึกครับ
ครับส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

เดี๋ยวดูครับคู่นี้จะซัดกันจนเป็นลมอีกหรือเปล่า
น้ำเงินชั่วโมงนี้นี่ใครก็ขัดขวางไม่อยู่แล้วครับ
ค่ายกกัมปนาศชนะมาติดๆเลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้มาดูจรวดศึกกกรรมนาศน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยแดง
แม่ชนะแล้วมันชนะแบบพลิกล็อกตลอด
ชนะแบบสะใจเลยอะ
เล่นเอาท่านต่อทั้งหลายนี่ถึงกับปวดหัวปวดเสียนเวียนก้าวเลย

มาเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นทีมบะบ้านหมอ กีสระบุรีบอยหนองแค นี่ยังโอ้โหเยอะแยะเลย อ่า อืม
ไม่ใช่บอยท่าพระจันทร์นะ คนละเขาเรื่องพระ ถ้าแถวบ้านผมเรื่องพระก็ต้องหน่อง
น้องหินกอง เรื่องพระเรื่องพระ ตอนนี้เกมดีกว่าบนเวทีซ้ายกับขวานี่สนุกแน่นอน คนละ บอยนะ

น้ำมูลชนะคะแนนพลังชน
ยอดสุริยาแพ้ทีโอบังรอนในยกที่ห้า
คู่นี้อาวุธก็หนักเจ็บเลยนะครับแดงนี่
ตอนไทยรัฐเปิดต้นนี่น็อกเป็นว่าเล่นเลยนะครับ
เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยน้ำเงินจรวดศึกกกรรมนา
วันนี้มาใหญ่เลยซ้ายด้วย

กระดูกการผ่านมวยนี่ฝ่ายแดงดูจะได้เปรียบนะ

แต่ว่ายังเชื่อมั่นว่าดวงค่ายกกรรมนาศ
ช่วงนี้มันแรงเหลือเกินดีเหลือเกิน
เจ็ดแปดไฟต์นะนักมวยหลายๆคนนี่แพ้ไม่เป็นเลยฮะ
โอ้โหแข้งซ้ายเตะโต้ด้วยขวา

แข้งซ้ายแข้งขวาสาดสวยงามเลยนะ
เพชรเกียงไกร ต้นๆนี่น่ากลัวเลยละครับแดงเนี่ย
แดนเจอร์โซนของเขาเลยนะครับหนึ่งสองสาม

หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์รุ่นใหญ่

ก็รุ่นพี่นะต้องขยับขู่รุ่นน้อง
ถ้าไม่เดินลูกน้องไม่กลัวหรอกนะ
ขู่ให้รุ่นน้องใจเสียก่อน
แต่เข้าไปรับแข้งซ้ายก็มีสิทธิ์ยุบได้นะ
ถ้าเดินเข้าไปผิดจังหวะจะโดนซ้ายสั่งสอนแบบนี้
วันนี้นำแข้งซ้ายมาเป็นอาวุธสำคัญแล้วครับ
ทางด้านในเจ้าจรวดศึก
ไล่แขนแม่วัดกันที่การฟิตซ้อมแล้วนะ

ฝ่ายแดงนี่เพชรเกียงไกร

ต้องเก็บต้องกันแข้งซ้ายของทางด้านจรวดศึกให้ได้นะครับ
หนักนะ ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ

ให้คะแนนสามคนครับไพฑูรย์กบกลาง

นี่เป็นปลายยกที่หนึ่งนะครับ

ความสนุกตรงนี้ชมได้ทุกวันเสาร์นะครับทุก

ชา ถ้ามานี่ก็เจอพี่ป่าส่งกลับบ้าน
ไม่ไม่ไม่ไม่อยู่เหมือนกันนะ ไม่อยู่เหมือนกัน เอาใน ไม่อยู่นะ

หมดยกที่หนึ่ง มวยรองคู่เอกของ
แล้วนะครับผ่านมายกแรกโอ้โหทางด้านเพชรเกรียงไกรหวด

ด้านจรวดศึกก็คืนซ้ายกลับครับนี่ครับเพชรเกรียงไกรเตะซ้ายเข้าไปจรวดศึกก็ซ้ายกลับมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับ

กุมภาพันธ์ตรงกับวันมาฆบูชาครับ
มวยไทยรัฐของเรานี่งดแข่งขันหนึ่งสัปดาห์ครับ
ให้พบกันใหม่วันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
รองคู่เอกยกที่สองยกแรกนั้น

ใช้สายตาจ้องกันซะเยอะเลยนะลงรวมจิตเร่งแล้ว

แดงก็ยังต้องเดินเข้าหานะใช้ความหนักใช้ความเก่า
ประสบการณ์นี่เยอะกว่าเดินเบียดเลย

เตะเตะรบกวนตลอด
จะเป็นซ้ายผุดผาดน้อยหรือซ้ายไฟเขียวตลอดหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

แข็งแกร่งแข็งแรงแต่รับมากๆรับเยอะๆก็มีสิทธิ์ยุบได้นะครับ
เข้าวงใน สามยกนี่น่ากลัวเลยเพชรเกรียงไกร เดินเดิ
เดินเจอซ้ายตัดล่าง
มันดูทรงมวยมันน่ารักนะ ไอ้เจ้าโจ
ขยับขยับเนี่ยออกตีนซ้ายแล้วแม่
เข้าร่องแข้งเลยอะตีนซ้ายออกอะ

คำมาเล่นศอกงัดงัดศอกซ้ายเลย
ต้องเอาความสดความใหญ่แล้วน้ำเงิน

มาไม่ติดบังเลยติดลำตัว
ขยับยังเป็นฝ่ายขยับเปิดเกม
พยายามเน้นเน้นมาเจอซ้าย
งัดหมัดหนึ่งสองเจอซ้าย

จังหวะแบบนี้ครับถ้าเดินเข้าไปนี่ระวังไม่ดี
เพชรเกรียงไกรนี่ต้องระวังตีนซ้ายจรวดศึกด้วยนะครับ
แข้งมานี่เห็นช่องแล้ว

เตะมากนี่แขนล้าเลยครับ
ขวานี่ต่อยไม่ได้เลยนะ

ไม่เดินไม่เดิน
ต้องเดินจำเป็นต้องเดิน

แต่ไม่ เดินเข้าไป ทันนะเดินเข้าไปรับไม่ดีนะโดนตีนซ้ายตายเลย

เดินแล้วต้องออกขวาด้วยนะ

มันโดนซ้ายดัก ซ้ายอีกแล้วนี่ไง

ซ้าย จะเป็นซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่า

เดินเข้าไปแล้วเดินแล้วไม่ออกก็โดนตีนซ้าย

มันต้องมีอาวุธอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน

ศึกนี่ออกตีนซ้ายยาวอย่างเดียวเลย ดูว่าจะหยุดได้หรือเปล่า

ไม่เดินด้วย นี่ซ้ายเลยต่อซ้ายเลย

แต่โดนยุบหรือเปล่าจรวดศึก รุ่นพี่ได้ใจ

ลายยก ยุ่งเลยนะครับแบบนี้หมดยกที่สอง คู่เอกนะครับ
ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
โหเพชรเกรียงไกรเนี่ยเดินขู่เลยครับต่อยหมัดซ้ายขวา
โอ้โหเข้าแต่ทางด้านจรวดศึกก็มีสับศอกครับ
เข้าปลายคาง นี่เพชรเกรียงไกรต่อยหมัด
ทั้งคู่เริ่มออกอาวุธครับ หนักหนักแรงแรงนะ ครับ
งนี่กระดูกมวยประสบการณ์ชั่วโมงบินจะเหนือกว่าหน่อยนะพี่ชัยนะ
ขณะที่ น้ำเงินนี่ดวงค่ายกำลังแรงครับ
ทักทายมาบอกว่าติดตามอยู่ครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
รวมไปถึงแฟนๆอีกหลายท่านนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับ
ที่ติดตามเรามาตลอดครับถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีเรา

มาลุ้นกันต่อครับเกมบนเวทียกที่สาม
รุ่นพี่ฝ่ายแดงเน้นลำตัว
รุ่นน้องฝ่ายน้ำเงินเจอหมัดเจอหมัดเอียงไปเอียงมาแข้งซ้ายยังสาด

เนี่ยทรงมันบังคับครับยกสามมันต้องออกแบบเนี้ย
น้ำเงินดักด้วยตีนซ้ายแดงด้วยลูกหนักหันล่าง
แล้วก็จิ้มหมัดลำตัวสลับใบหน้าแล้วมีศอกเข้ามาช่วย
แบบนี้เลยถ้ายุบนี่ไปเลยทั้งคู่อะ สดกับเก่า
แม่แต่มันยิ่งโดนมันยิ่งเดินอีกนะไอ้เจ้าเพชรเกรียงไกร ใช่

แต่ละคู่นี่เร้าใจครับ
นี่ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

โอ้ปล่อยออกมานี่ซีซาร์เลย
อ้าวมายุบหรือเปล่ายุบหรือเปล่า

ไม่กลัวแล้วรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่แล้ว

มุดเลยมุดเข้าหาเลยนะ
แดงมันสไตล์ชกสนุกอยู่แล้ว
เข้มข้นเลยครับพลาดไม่ได้นะครับจรวดศึก

ถึงแฟนมวยติดกันทั่วประเทศ

เปลี่ยนนี่ทุกวินาทีเลยนะ นี่นะ
พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปกันตลอด

หัวใจเกินร้อยเกินพัน

ค่านิยมของคนที่ดูยอดมวยไทยรัฐนี่แหละครับ
เห็นไหมโอ้โหมันเร้าใจทุกคู่จริงครับคุณผู้ชม

คู่นี้มันวัดดวงเลยนะครับใครหมดใครไม่หมดอย่างเดียวเลย

เดินหัวใจอยู่ที่หัวใจแล้วตอนนี้

หัวใจแดงมันเกินร้อยอยู่แล้วอะ

แต่มันสดเหลือเกินไงจรวดศึก

จบด้วยตีนซ้ายนี่แน่นเลย
ซ้ายเตะซ้ายแทงไปเรื่อยนะ จรวดศึกแล้ว
จรวดศึกตัวใหญ่แล้วถึงตัวแบบนี้เพชรเกรียงไกรออกไม่ได้ เกรียงไกร
สู้ได้ดีเหลือเกินนะ

ถึงตัวอย่างเดียวเลยนี่ศอกสั้น ตัดลำตัวยากแล้ว ปลายยกแล้วครับ หมดยกที่สาม มวยรองคู่เอก
เรานะครับผ่านไปแล้วครับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม โอ้เพชรเกรียง
ไกรต่อยหมัดซ้ายขวาเข้าหน้าของจรวดศึกครับ จรวดศึก
สับศอกครับสับศอกแรก โอ้เนี่ย ครับ

ครับมวยคู่ที่สองของเรานะครับ ยอดสุริยาต่อสุรัตน์
ตอนนี้ก็ส่งโรงพยาบาลครับ

ครับ ภาวนาว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ แหม่คู่นี้แว่วมาครับ
มีคุณหมอฉีดยาที่มุมแดงแล้วนะครับ เท่าไหร่นี่ต้องถาม

มียามาฉีดแล้ว

มวยนี่ทุกคู่นะคุณอธิวัฒน์นะ

เพราะมันควิดกันมันทุกคู่จริง
นี่ครับอย่างที่ท่านเห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้

น้ำเงินนี่ใช้ความสดเลยจรวดศึก
ก็เรียกว่าดูเดือดเนี่ยถ้าตัดสินเนี่ยต้องให้หลายหลายคู่เลยตัดสิน
ตัดสินไม่ถูกตัดสินยากเลยวันนี้
เดินเปิดเกมอย่างเดียวครับเพชรเกียงไกร
รับเยอะรับเยอะเลยนะไอ้เจ้าเพชรเกรียงไกร
แรงปะทะไง ทั้งแข้งทั้งหมัด
บอกแล้วว่าช่วงนี้กกรรมนาศมา
มวยดวงค่ายเขาแรงมาก
ชนะเป็นไฟท์ที่แปดเลยนะ ถ้าชนะ

ลูกถีบของไอ้เจ้าเพชรเกียงไกร
ซ้ายตีตีแล้วกันตีแล้วคาไว้เลยนะครับ
เด้งเข้าเชือกแล้วแปะซ้ายเข้าไปแบบนี้เลย รอ

แต่แดงน้ำเงินอย่าไปหมดนะจรวดศึกอย่าไปช็อตไปเฉยนะ
ไม่รู้ถ้าช็อตหัวเทียนบอดก็จบเกมเหมือนกันแล้วนะ
เดี๋ยวยุ่งนะเดี๋ยวยุ่งนะ
เสียงเชียร์ยังดังแน่แดงเพชรเกรียงไกร
ซ้ายเตะซ้าย แทง แม่ถ้าบังซ้ายได้แล้วก็ยุ่งเลยอะ เอาแลก
โต้เข่าละไอ้เจ้าเพชรเกรียงไกรมันดื้อขยันไม่เลิกเหมือนกันนะ เอออ้าว
พลิกกันมาสู้กันด้วยเข่าตอนนี้

เพชรเกียงไกรต้องฮึดหน่อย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
ซ้ายเตะซ้ายแทง ตี
อะไรเกิดขึ้นใกล้จบใกล้ใกล้จบยังเอาดูซ้ายยังเตะซ้ายยังเตะ
บอกแล้วซ้ายถ้าซ้ายเตะได้เตะเลยถ้าเตะไม่ได้เพชรเกรียงไกรนี่ฮึดขึ้นมาอีก
เอาน้ำเงินมีแตกด้วยหมดยกที่
สี่ คู่เอกแล้วครับ ผ่านมาก็ สี่ยกครับโอ้โห วุ่นวาย หมดแล้วนะ เออ
ทางด้านเพชรเกรียงไกรนี่ดับเครื่องชนเลยถีบยันเข้าไป

จรวดศึกก็มีต่อยหมัดโต้ครับนี่เสียบเข่าโต้คืน

วงใน รับเยอะนะเพชร เกรียงไกรอะแต่ว่า ยิ่งเดิน ยิ่งโดนอะ ยิ่งโดนยิ่งเดินอะโอ้โห ครับ โดนเข่า ใช่ครับ
โดนศอกเข้าไปครับ แต่ก็ทั้งคู่ก็ออกอาวุธแลกกันตลอดเลยครับ ครับ
เพชรเกรียงไกรประเภทสีทนได้นะครับเดี๋ยวดู
เดินเร่งเดินทำแล้วจรวดศึกจะยุบไม่ยุบครับ

กำลังหาตัวคนชนะแล้วครับยกนี้ครับ

แก้เกมมาอย่างไรครับยกนี้

ไม่แปลกเลยนะคุณอธิวัฒน์ ว่าไง
ที่ได้รับรางวัลมวยไทยยอดเยี่ยมไทยรัฐทีวี
ก็มันชกแบบนี้ไง
ซ้ายดักค้ำไปเรื่อยนะแต่ว่ามันยังเดินไม่เลิกนะ
ต้องฮึดแล้วอะแดงอะ

ถ้าฝ่าตีนซ้ายได้เราออกได้เลย มาซ้าย
มันแต่ว่ามันยิ่งโดนยิ่งเดินนะไอ้เพชรเกียงไกร
เจอยาฉีดเข้าไปดิเจอยาฉีดเข้าไปเนี่ย ขยันตีไปเรื่อยนะ
เข้าไปข้างในดูเก้งกล้างเลยนะจรวดศึก
สำคัญมากนะในยกสุดท้ายใครทำได้ดีเอาไปชัยชนะ
เพราะสี่ยกเบียดเลยอะ ได้ขยันดิได้ขยัน ได้ขยัน พยายาม

ค่าตัวเท่าไหร่ไม่รู้อาชีพมีสองหมื่นอะ

ขยับขยับตีนซ้าย
ตีนซ้ายเบิ้ล ซ้ายมันเตะเข้า
ซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่า ซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าเอาละครับในช่วงอีกหนึ่งนาทีครึ่ง

เตะซ้าย เดือดร้อนเดี๋ยวเดือดร้อนกรรมการอะแบบเนี้ยอย่างนี้

สุดยอดสุดยอดครับเกมแต่ละคู่ของยอดมวยไทยรัฐโอ้ย
โอ้ตีนซ้ายนี่มามาเพี้ยเพี้ย
เล่นเลยตัดสินนะกรรมการตัดสินนะ ใช่สามสามคนเท่านั้นนะ สาม
เอาละครับอย่างนี้เกมสนุกแล้วครับ ดูยากดูเย็นอีกแล้ว
ใครจะเป็นผู้ชนะของมวยคู่นี้

แต่กรรมการเขาตัดสินนะ

นี่จากเวทีมวยราชดำเนิน

กับเหตุการณ์ของมวยคู่รองในวันนี้
ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกม
เราก็บอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ
กว่าจะรู้นี่ต้องรอกรรมการชูมือแล้วจริงเลยนะ

ขอให้อธิบายขอให้กรรมการอธิบายได้เนี่ยโอเค อ่า
คะแนนสามคนนะไปทูลกบกลาง
ชุมพลอินทยศแล้วก็สุวิทย์กาลีชิต

หมดยก นี่ กรรมการก็ต้อง

รับคะแนนท่านที่สอง จะลงรวมจิต

ผู้ชนะของมวยคู่นี้ฝ่ายแดง เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยชนะคะแนนจรวดศึกกกรรมนาศ รองผู้เอกศึกยอดมวยไทยรัฐครับเดี๋ยวพักสักครู่